เอานะครับแม่บ้านพ่อบ้านดูข่าวนี้หน่อยถังก๊าซเวลาหมดแล้วเขามาส่งแล้วเนี่ย
บางทีก็ไม่เป็นไรนะครับรีบไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนนี้
ก็เปลี่ยนมาทุกครั้งเนี่ยครั้งนี้ก็เหมือนกันแม่บ้านก็เปลี่ยน
หมุนเปลี่ยนปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จปั๊บก็หมดใช่ไหมเมื่อกี้ทำกับข้าวค้างไว้ก็ทำกับข้าวดิ อุ้ย
ทำกับข้าวไปแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับไฟลุกถังก๊าซแบบนี้เลยเพราะอะไร
คุณผู้ชมว่าเพราะอะไรเพราะอะไรทุกทีก็เปลี่ยนนี่นะฮะ
ก็เป็นคนบิดเองนี่ไอ้วาวเนี่ย กู้ภัยต้องฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำสกัดไฟครับ เออ
ไฟมันไหม้ถังก๊าซแล้วก็ช่วยกันเอาอุปกรณ์นะครับ
มาเคลียร์ไอ้ผ้าที่ห่มคลุมถังก๊าซเอาไว้เนี่ยนะครับ
แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำนะครับไปปิดที่วาว
แล้วก็ระงับเหตุได้ใช้เวลาตรงนี้ที่ผมเล่าไปครึ่งชั่วโมงกว่า
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในบ้านพักในอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
เมื่อค่ำของเมื่อวานนี้เคราะห์ดีเคราะห์ดีอะไรอะ
ไฟไหม้ขนาดนี้เคราะห์ดีนะครับที่ถังก๊าซมันไม่ล้มลงมา
มิฉะนั้นอาจไฟไหม้บ้านได้ นางสนายผิวเหลืองอายุหกสิบสี่ปี
นางสนายเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยเจ้าของบ้าน
ก่อนเกิดเหตุก็โทรสั่งซื้อก๊าซหุงต้มแล้วพอพนักงานเอาถังก๊าซมาส่ง
ก็เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนด้วยตัวเองก็ทำทุกทีเนี่ยนะ
ก็เปลี่ยนเองทุกทีหลังจากนั้นก็ทำกับข้าวตามปกติ
จู่ไฟมันลุกว่ะเฮ้ยไฟมันลุกขึ้นมาโอ้โหนี่แหละครับ
เธอก็เลยเอาผ้าชุบน้ำไปคลุมถังก๊าซเอาไว้นะครับ
หวังว่าไฟจะดับไม่ว่าโอ้โหคลุมกี่ผืนกี่ผืนใช่เหรอ
ใช้วิธีนี้เหรอไฟก็ไม่ดับสักทีจนญาติต้องแจ้งกู้ภัยนะครับ
ขณะที่ทีมกู้ภัยมังกรสุรินมาถึงเนี่ยนะครับ บอกว่าสาเหตุของไฟไหม้
ถังก๊าซครั้งนี้น่าจะเป็นเพราะว่าไอ้วาวที่เปลี่ยนทุกทีน่ะ
มันหมุนไม่ไม่แน่นครับคุณผู้ชมอาจจะปีนเกลียว
แล้วก๊าซมันก็ออกออกออกระหว่างที่ท่านทำกับข้าวเคราะห์ดีไม่บานปลาย
เหตุการณ์แบบนี้กู้ภัยแนะนำบอกว่าหากเกิดกรณีนี้ต้องใช้ผ้าชุบน้ำ
รีบเข้าไปปิดวาวถังก๊าซนะครับส่วนการใช้ผ้าหนาชุบน้ำแล้วไปคลุมไฟน่ะ
คือท่านอาจจะเคยเคยเห็นหรืออาจจะเคยฝึกแต่อาจจะแบบมีความสับสนในขั้นตอน
ก็คือถ้าเอาผ้าไปคลุมบนไฟเนี่ยมันก็ไหม้ต่อสิครับ
ไม่ต่อไม่ต่อไอ้ผ้าที่ชุบน้ำเขาไปห่อตรงไอ้วาวมัน
แล้วก็ใช้บิดนะครับบิดบิดวาวถอดวาวออกมาแล้วก็บิดปิดให้สนิท
แบบนี้จะปลอดภัยกว่านะครับ ระวังระวังหน่อยแล้วกัน
อะไรที่เคยทำเคยทำทำจนชินเนี่ยนะครับสักวันหนึ่งมันอาจจะเกิดค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจนได้ เออ ฮะ เรื่องใกล้ตัวด้วยนะเนี่ย ใช่ค่ะ ดู